สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับ

สงสัยว่าตัวเองติดโควิดหรือยัง

อาจจะมีอาการที่ไม่พึงประสงค์

เขาก็ไปกางเต็นต์ปูเสือนอนรอคิวกันสิครับ
ที่หน้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเพื่อรับบัตรคิว
ศูนย์บริการตรวจโควิดไปนอนกันแบบนี้ไปเฝ้ากันแบบนี้เลย
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดเลย
คือแต่ละวันเนี่ยจะรับตรวจได้เพียงเก้าร้อยคนต่อศูนย์ตรวจเท่านั้น
จากกรณีที่มีประชาชนนะครับต้องรอคิวอยู่ที่ริมถนนประหลโยธิน
เอาเสือมาปูนอนบางคนเนี่ยเอาเต็นต์มากางเลย
นอนรอรับบัตรคิวนะครับในช่วงเช้า
คือมากันตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มของเมื่อวาน

คือเพราะว่าที่นี่เปิดให้ตรวจฟรี
แล้วตอนนี้เนี่ยการที่จะไปตรวจในแต่ละที่ค่อนข้างจะยาก

หายากครับโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐ

เอกชนนี่ก็หายากมากจริงนะ
จากกรณีนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะสำนักงานเขตบางเขน
ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขกรมควบคุมโรค
จัดเป็นศูนย์บริการตรวจคัดกรองโควิดเชิงลุกฟรี
สำหรับประชาชนทั่วไปโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ประชาชนมารอรับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางเขน
จะเริ่มแจกบัตรคิวเวลาหกนาฬิกา
โดยทำได้เพียงวันละเก้าร้อยคิวเท่านั้น
นี่แหละครับพี่เรื่องการจัดการ คิวจัดการอะไรมัน
มันดูแบบมั่วไปหมดเลยผมผม
ผมผมก็เนี่ยต้องฟังตามกันต้องให้ข่าวตามกัน

นี่ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็มาตอนเช้าก็เดินกลับบ้าน

แล้วเช้ามาบรรยากาศเป็นยังไงคุณผู้ชมคงอยากจะเห็นแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
เมื่อเช้านี้ครับคิวการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน เก้าร้อย คิว
มีคนรับคิวจนเต็มฮะแต่ก็มีหลายคนไม่ได้ตรวจนะครับ
ต้องเดินทางกลับบ้านไปแล้วก็จะบอกว่าจะมารอคิวใหม่ในวันถัดมานะครับ
ก็เขาบอกว่าก็สร้างความยุ่งยากให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก
คาดว่ายอดติดเชื้อจะพุ่งสูงขึ้นอีก
โดยเพจกรุงเทพมหานครประชาสัมพันธ์แจ้งหน่วยบริการตรวจเชิงรุก
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับว่าใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
กรุงเทพมหานครเปิด ห้า จุดตรวจฟรีนะครับ
กรกฎาคมรับบัตรคิวได้ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาที่ไหนบ้าง
คุณผู้ชมดูที่หน้าจอด้วยกันนะครับผมจะอ่านให้ฟังด้วย
ตลาดมหานาคเขตดุสิต
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขน
วัดพลมานีเขตลาดกระบัง
วัดบางขุนเทียนนอกเขตจอมทองและ
เอกสารที่จะต้องเอาไปนะฮะจำเลยนะครับ
เดี๋ยวไปแล้วลืมลืมแล้วคราวนี้หงุดหงิดนะ
เขาไม่ให้ตรวจบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง
พร้อมสำเนาสองใบสองฉบับแล้วก็ปากกาส่วนตัว
ปากกาช่วงนี้อย่าไปยืมกันครับพกไปเอง
เพราะว่าไม่รู้มือใครต่อมือใครบ้างไปไหนมาบ้างนะครับ

ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าไม่เพียงพอจริงนะคะสำหรับ
อันนี้คือเรื่องของการตรวจหาโควิด
นะคะรับบัตรคิวหกโมงเช้าไปรอตั้งแต่สองทุ่ม